สิ่งที่คาดหวังว่าคือเอาเท่านี้ก็ได้ละ แล้วจบครับ
จริงผมเริ่มทำกิจกรรมเข้าชื่อประชาชน

ก็เพื่ออยากพยายามหาทางออกจากความขัดแย้ง
แบบที่สันติแล้วก็เป็นไปตามระบบเนาะ
คือตอนนี้คนมันคนที่ปรากฏการณ์ที่คนโกรธ
แล้วก็ออกไปชุมนุมบนท้องถนน
แล้วการชุมนุมสมัยนี้เนี่ยคือเกิดขึ้นทุกหัวระแหง
เกิดขึ้นทุกวันตามที่ต่างแต่ละวันไม่ซ้ำกันเนี่ย
แล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะนำไปสู่อะไรไม่มีใครรู้
คนชุมนุมก็ไม่รู้คนจัดชุมนุมก็ไม่รู้
ผมก็คิดว่างั้นเรามาหาทางออกในระบบกัน
ก็คืออ่างั้นเรามาแก้ไขรัฐธรรมนูล
ในประเด็นที่มันเป็นปัญหาที่มันสืบทอดอำนาจ
กับคณะรัฐประหารเนี่ยแล้วก็มาใช้วิธีทางในระบบ
คือเข้าชื่อกันเพื่อเสนอทางออกแค่นั้นเองนะครับ
ทีนี้ถ้าหากว่ารัฐสภารับทางออกนี้ไว้พิจารณา
เกมทั้งหมดก็จะกลับเข้าสู่ รัฐสภา

เราจะหาทางออกจากความขัดแย้งนี้อย่างไร
เราจะหาทางลดความไม่พอใจของผู้คนได้อย่างไร
ทีนี้ถ้าตอนนี้ร่างของประชาชนที่เสนอไปยังไม่ได้เข้าวาระเลยเนาะ

แต่ว่าวันหนึ่งมันก็คงจะเข้านะครับ
แล้วแล้ววันนี้เนี่ยเป็นร่างของพรรคการเมืองก่อน

แล้วถ้าหากว่าไม่รับข้อเสนอของภาคประชาชนเลย
ก็เท่ากับว่าสภานี้ก็จงใจที่จะไม่ให้มีการเจรจา
เพื่อหาทางออกหรือดีเบตกันอย่างเป็นเหตุเป็นผลในระบบที่มีอยู่

ผมก็กลัวแต่ว่ามันจะยิ่งทำให้คนโกรธแล้วก็ลงถนนมากขึ้น
เราก็ไม่รู้ว่าจะนำไปสู่อะไรเหมือนกันครับ
ดังนั้นก็ถ้าจะหาทางออกแบบสันติในระบบก็มามาทางนี้กันเถอะครับ
เอาแบบนี้นะคะถ้าสมมุติเราลองแบ่งวิธีการมองเป็นแค่คนในสภากับคนนอกสภา
กลัวไหมว่าคนในสภาพอคุยกันมาก
คือเหมือนกับก็มีท่าทีที่รับฟังประชาชนเอามาพูดคุยกันในสภาระดับหนึ่ง
แต่สุดท้ายก็คืออาจจะไปเจรจากันข้างในให้เหมือนกับในสภาก็ยังอยู่กันได้

คือตราบใดที่รัฐธรรมนูญยังไม่ถูกแก้หรือว่าไม่มีความชัดเจนว่าปัญหาที่มา
อันผิดปกติของระบอบการเมืองที่อยู่ในปัจจุบันจะถูกแก้ภายในระยะเวลาเมื่อไหร่
คนก็ยังโกรธอยู่แล้วก็ยังคงลงท้องถนนอยู่นะครับ
เราก็ได้แต่ติดตามการชุมนุมไปเรื่อยว่าจะนำไปสู่อะไรเมื่อไหร่
เมื่อไหร่นักศึกษากลุ่มนี้จัดแล้วเมื่อไหร่อีกกลุ่มหนึ่งจัดแล้วเมื่อไหร่อีกกลุ่มหนึ่งจัด
แล้วแต่ละกลุ่มจะมีข้อเรียกร้องอะไรจะดันลิมิตไปถึงไหนบ้างเราก็ลุ้นกันไปทุกวันแบบนี้ครับ
อาจารย์ค่ะอาจารย์เวทินปิดท้ายค่ะเรียนถามอีกแบบสมมุติว่าถ้าเกิดการแก้ในสภาโดยเฉพาะถ้ามีการแก้สองห้าหกแล้วตั้งสสรจริงๆในส่วนของไทยภักดี
ซึ่งอาจารย์อาจจะไม่ได้สามารถพูดแทนได้ทั้งหมดแต่อาจจะรวมถึงสถาบันด้วยเนี่ยนะคะ
เครือข่ายเนี่ยคิดว่าต้องออกมาเพื่อส่งเสียงอะไรในสภาเข้าไปในสภาไหมคะ
ถ้าจะตั้งสสร ก็แน่นอนครับมันก็จะไปสู่ผมคิดว่าโดยการบรรทัดฐานที่บอกไว้แล้วนะฮะในใน ใช่ใช่ค่ะ
ในปี ตอนที่เพื่อไทยขอแก้ปีห้าสิบถูกไหมฮะเรื่องก็จะไปถึง การไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ซึ่งผมก็พูดแฟร์นะครับก็ประเด็นหนึ่งก็คือว่ามันก็ตีความได้ว่าคุณจะต้องทำประชามติก่อนแก้
ถูกไหมฮะซึ่งจะจะไปทางนั้นนะฮะ ลักษณะจะเป็นคือไปยื่นสารรัฐธรรมนูล

แต่ว่าจะเป็นไปได้ไหมคะที่อาจจะมีการรวมตัวกันออกมา
เหมือนกับการชุมนุมอื่นของทางอีกฝากหนึ่ง
ผมคิดว่าทั้งทางไทยภักดีแล้วก็ทางไอลอว์นะครับ
ในในในแง่ของพลังทางสังคมเนี่ย
คือการแสดงเจตนารมณ์ของประชาชน
ถูกไหมฮะซึ่งจริงแล้วดูจาก
จำนวนอะไรกันนะฮะของไอลอก็บอกว่ามีแสนกว่า
ของไทยภักดีก็บอกว่ามีแสนกว่ามันคือ
มันคือน้ำน้ำหนักที่มันก็ถือว่าพอๆกันถูกไหม
ทั้งฝั่งที่คิดว่าจำเป็นต้องแก้

กับฝั่งที่ว่าไม่ควรจะแก้
ถูกไหมหรือว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะแก้
มันก็มีมีความคิดแบบนี้ซึ่งแน่นอนครับผม

เราคิดแทนศาลไม่ได้แต่ โอกาสที่จะเป็นแบบนี้แล้ว
ถ้าคุณคิดว่าจะรื้อทั้งทั้งยวงอะกลับมาถามประชาชน
คุณผู้ชมค่ะก็อย่างที่บอกค่ะเราสามคนคือตอนนี้เราคุยกันตอนเย็นนะคะ
เวลารายการสดแล้วก็ถ้าเป็นเวลารายการที่ออกอากาศอีกครั้งหนึ่ง
ก็น่าจะยังไม่จบในสภาคาดว่านะคะคาดว่าจะยังไม่จบในสภา
เพราะฉะนั้นคืนนี้ไม่ต้องหลับต้องนอนกันล่ะค่ะ